แบ่งเงินสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเดือนเป็นเงินออมนะคะ

เป็นการลงทุนในการซื้อคอนโดกับอสังหาริมทรัพย์

ดูว่าไหนเป็นจะเป็นเงินออมอันไหนใช้ลงทุน
คิดว่าจะไปทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ

แล้วก็เป็นเงินเก็บได้ในระยะยาวเหมือนกันค่ะ
ทำยังไงให้มีเงินใช้ตอนที่ไม่ทำงานแล้ว

ต้องมีความรู้ก่อน แล้วก็มีความกล้าที่จะเสี่ยง ถ้า
ระหว่างทำงานเราซื้อกองทุน
ซื้อประกันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเกษียณครับผม
มองเรื่องของธุรกิจออนไลน์ไว้อยู่นะคะ
คิดว่าจะเอาเงินเก็บเนี่ยที่เราเก็บมาเนี่ย

พอเราอายุเพิ่มขึ้น ราคาที่ดินก็เพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ
คิดว่าจะไปลงทุนในธุรกิจส่วนตัวค่ะ

ลองฟังนี่แป๊บหนึ่ง รวยพอหรือยัง

ให้เงินทำงานแทน ให้คุณมีรายได้พอ
จนถึงตอนที่ไม่ได้ทำงานทำได้ตั้งแต่
ออมในหุ้น ประกัน อสังหา กองทุน

คิดว่าคุณจะวางแผนการเงินได้ไหมไหม

ในกลุ่มเพื่อนๆก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลการลงทุนอยู่แล้วครับผม

เราคิดว่าเรื่องของเงินมันก็คือไลฟ์สไตล์ในชีวิตอย่างหนึ่ง

เพราะว่าแค่เห็นกราฟพวกหุ้นนี้ก็มึนแล้ว

เราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมจากเว็บต่างๆได้
ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าชอบการค้าขายมากกว่า

สติมีสตางค์มา
เวิร์กช็อปที่จะทำให้คุณได้ตั้งสติลดรายจ่าย

ครับ ตั้งสติแล้วคลิกสมัคร